อินธรรมระยี่สิบห้านะครับอยู่ในกรุงเทพนี่แหละเป็นห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับ
เราก็ไปดูนี่ฮะ

กรงสัตว์เลี้ยงฟาง
ข้าวของเครื่องใช้ต่างวางทิ้งทั่วห้อง
ระเบียงห้องมีขี้นกกระจัดกระจายเกลือนเต็มไปหมดนะครับ
ตู้เย็นนี่โอ้โหเขละเลยคราบสกปรกเต็มเลยนะครับ
ในตู้เย็นเปิดออกมาดูเจอแมลงสาป

ของที่แช่อยู่นี่เน่าบูดหมดแล้ว
เนี่ยฮะอันนี้เป็นคลิปที่เจ้าของห้องเขาแชร์ในสังคมออนไลน์
แล้วก็ระบุว่าไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
ห้องปล่อยให้คนเช่าจ่ายเงินทุกเดือน
แต่เมื่อขอคืนห้องคนเช่าบอกยังไม่พร้อม

ตกใจกับสภาพห้องที่เปลี่ยนไปมาก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปตรวจสอบครับ
ห้องนี้อยู่ที่ซอยอินธรรมระยี่สิบห้านะครับ
เจ้าของห้องชื่อว่านายศิววงแพรอนุสร
นะฮะเขาก็พาเราขึ้นไปบนห้องนะครับ
หลังจากเห็นแต่คลิปนี่ไปดูของจริงนะครับ
เปิดประตูห้องเข้าไปต้องตกใจกับสภาพห้องครับ
มีกรงเลี้ยงสัตว์อยู่เก้ากรง

ระหว่างกรงกับผนังห้องเต็มไปหมด
มีเศษฟางมีพวกฟางตกกระจัดกระจายอยู่ในกรงด้วยนะครับ

เปลือกเมล็ดทานตะวันอะไรพวกนี้เต็มไปหมดนะฮะ

แมลงสาบจิ้งจกอะไรพวกนี้
น้ำเปล่านมกล่องเน่าบูด

คืนวันศุกร์กราบขออภัยนะฮะ
ที่บริเวณระเบียงหลังห้องขี้นกโอ้โห

คือเตียงนอนหมอนผ้าห่ม

ห้องของเขาเนี่ยมีผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบปีกว่า

เช่ามาตั้งแต่ปีสองห้าห้าเจ็ดแล้ว

อยู่ระยองก็ไม่ได้มาดูอันนี้เขาก็ไว้ใจเขาก็ไม่ได้มาดูเลย

ได้ติดต่อบอกขอคืนห้อง

ก็คิดว่าอ๋อสงสัยมันก็อาจจะมีผนงผนัง

ทำอาชีพเลี้ยงสัตว์นี่ขายสัตว์เลี้ยงอาจจะมีพวก
รอยขวนของสุนัขของแมว

ให้ผู้เช่าพร้อมแต่ติดต่อไป

แล้วก็ไม่จ่ายเงินค่าเช่าด้วย

หน่อยแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้เลย
ก็คือเข้ามาคือจากไย่เต็มเลย
อะไรอย่างเงี้ฮะเสียดายห้องมากเลย
แล้วก็เราคิดว่าเราอยู่กันมานานนะ
เราก็คุยกันเราก็ติดต่อกันมานาน

นะครับเพราะว่าดูจากเขาแล้วก็ไม่น่าจะเป็นคน

เสียใจเสียใจนิดหนึ่งครับ
ห้องเราพังมากเยอะมาก

โดยที่ไม่ได้ชี้แจงเราเลยนะครับ

ปรับเปลี่ยนของเราใหม่ก็คือไม่เข้ามาดูแล

หนูแฮมเตอร์หรือไม่ก็เป็นพวกเต่ากระต่าย

เรื่องอะไรคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้

บอกว่าไม่เคยเห็นคนที่เช่าห้อง

ถึงขั้นเอาศกเอาสัตว์มาเลี้ยงมีกรง
เลี้ยงสัตว์อะไรแบบสกปรกขนาดนี้
ไม่เคยได้ยินเสียงสัตว์ร้องเลยด้วยซ้ำ

ตามทะเบียนบ้านที่เคยให้ไว้ตอนครั้งแรก

ถ้าไม่ติดต่อกลับมาเดี๋ยวเขาให้
ทนายความยื่นฟ้องร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเลยนะ

ต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อต้องลื้อใหม่

เราจะถือว่าเป็นอุปกรณ์ของเขาหรือเปล่า

นี่มีท่านผู้ชมบอกมาว่าการให้เช่าเนี่ย

เอามาเป็นที่เก็บของเนี่ยไม่ดูแลไม่ได้

ไม่จ่ายค่าเช่าก็ยกเลิกสัญญาเช่าได้เหมือนกัน